แต่ว่าเรื่องราวของน้ำใจของคนไทยก็ยังคงหลั่งไหลค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นทานน้ำใจที่หลั่งไหล
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีกันอย่างท่วมท้นเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยพี่บินบรือฤทธิ์เขาอัปเดตยอดเงินบริจาคที่หลายคนบริจาคช่วยผ่านบัญชีของพี่บินเนี่ยนะคะ
ก็ทะลุสามร้อยสามสิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้
ด้านคนบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ลงพื้นที่กับพี่บินก็คือนี่ค่ะทัพทิมอัญญาริน
ทัพทีมก็เผยบอกว่าช่วงที่ลงพื้นที่เนี่ยคือระดับน้ำอะยังคงสูงอยู่นะ
แต่เธอก็คาดว่าน้ำจะลดระดับลงเรื่อยนะคะ
ส่วนสภาพจิตใจของพี่น้องชาวอุบลต้องบอกเลยว่ากำลังใจดี
แล้วก็รับรู้ถึงความห่วงใยที่คนไทยทั้งประเทศมอบให้ด้วย
ซึ่งตัวเธอเนี่ยบอกเลยว่าขอยกตำแหน่งฮีโร่ให้กับพี่บินที่ลุยงานใหญ่ด้วยตัวเองค่ะ
เป็นสถานที่ที่ทีมลงไปเนี่ยก็คือบ้านเชียงแก้วนะคะอำเภอตานสุม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะไกลจากจุดช่วยเหลือต่างๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทับทิมไปร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะก็จะเป็นหน่วยงานแรกที่เข้าไปถึงณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของทีมของพี่บินที่จะนำเงินช่วยเหลือนะคะไปมอบให้กับ ครอบครัวที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดอุบลก่อนก็จะไปตามอำเภอต่างให้ให้ครบทุกอำเภอ
จริงเห็นความตั้งใจของทั้งพี่บินแล้วก็พี่ไทยนะคะ
พี่ไทยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าลงพื้นที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเหมือนกันก็ส่งกำลังใจทุกๆวันค่ะ
นอกเหนือจากทัพทิมแล้วนะคะอีกหนึ่งคนบันเทิงถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ลงพื้นที่นะอย่างออมสุชา
ก็ขอส่งกำลังใจผ่านการบริจาคเงินผ่านบัญชีพี่บินจำนวนหนึ่งแสนบาท
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ด้วย
ส่วนอีกหนึ่งสาวก็คือน้องเบลนิพาดาเจ้าของบทเพลงดังให้เคอรี่มาส่งได้บ่
ก็ลงพื้นที่ในจังหวัดยะโสธรนะคะนำถุงยางชีพมามอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม ชุด
พร้อมกับเยี่ยมเยือนแล้วก็ให้กำลังใจก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเยอะแยะมากมาย
ซึ่งน้องเบลเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในทุกๆจังหวัดโดยเฉพาะพี่น้องที่อุบลราชธานียังไงก็ขอให้ฝ่าฟันปัญหานี้ไปให้ได้แล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ
จริงคือคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนค่ะที่ตอนนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยหลายๆจังหวัดทางภาคอีสานด้วย
ของเราเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ประสบภัยอยู่เช่นเดียวกันนะ สู้กันต่อไปนะคะ